หลังจากที่แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับแล้วก็เสียชีวิตจากการโจมตีของทางกลุ่มฮามาสครับ
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าได้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
ล่าสุดในวันนี้ครับเจ็ดร่างแรงงานไทยกลับถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
โดยร่างของเจ็ดแรงงานไทยคุณผู้ชมครับถูกส่งมาด้วยสายการบินของอิสราเอลนะครับ
สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ผ่านมานี่เป็นการส่งร่างแรงงานไทยที่เสียชีวิตกลับมาเป็นครั้งที่สองนะครับ
รายชื่อผู้เสียชีวิตนั้นประกอบไปด้วยหนึ่ง
คุณธีรพงศ์กลางสุวรรณสองคุณศักดาสุรคายสามคุณนิติกรแซ่ว่างนะครับ
สี่คุณอภิชาติกุศรำห้าคุณศักดิ์สิทธิ์โคตมี หกคุณศรีทัศน์กาวาว
แล้วก็เจ็ดคุณพิรุณธานนพิมพ์นะครับศพแรงงานไทยนั้นถูกเคลื่อนร่าง
มาที่อาคารสำนักงานเขตปลอดอากรครับตรวจสอบเอกสารความเรียบร้อย
เป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมนะครับแล้วก็มีทางคุณอำนาจพละพลีวัน
ผอกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
ของกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศร่วมพิธีรับศพครับ
ก่อนที่จะมีการส่งศพกลับภูมิลำเนาให้ครอบครัวนั้นไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นจะได้รับการเยียวยาจากทางการไทยนะครับ

เมื่อวานนี้ครับ สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับตามเวลาท้องถิ่นครับ
เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลเนี่ยนะครับ
คุณพันนภาจันทรารมพร้อมด้วยผู้แทนฝ่ายทางการอิสราเอล
ได้มีการทำพิธีไว้อะไรครับส่งร่างแรงงานไทยที่เสียชีวิตเจ็ดศพ
กับประเทศไทยที่สนามบินนะครับท่าอากาศยานนานาชาติเบนกูเรียนที่กรุงเทลอาวีฟ
กระทรวงการต่างประเทศครับแจ้งสถานะคนไทยที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลนะครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามสิบสามศพครับเพิ่มขึ้นหนึ่งศพนะครับ
ผู้บาดเจ็บอยู่ที่สิบแปดคน แต่ว่าข้อมูลเรื่องของตัวประกันฮะ
ของคนไทยของทางการไทยบอกว่ามีคนไทยนั้นอยู่ในกลุ่มตัวประกันสองร้อยกว่าคน
งานกลับถึงประเทศไทยอีกสามเที่ยวบินนะครับมีสายการบินของอิสราเอลครับ
ถึงสุวรรณภูมิเมื่อสักประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา
มีอีกเที่ยวบินหนึ่งครับอันนี้ของกองทัพอากาศนะครับ
มาลงที่บนหกดอนเมืองครับ
เอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน
แล้วก็มีของสายการบินไลออนแอร์นะครับ
ผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ